คุณผู้ชมข่าวนี้มันสะเทือนจิตใจมากนะ
อยากให้ดูแลบุตรหลานให้ดีว่าเฮ้ยเขามีความผิดปกติหรือเปล่า
เด็กคนนี้อายุเพียงสิบสองเป็นน้องผู้หญิง
เธอเขียนเรียงความส่งคุณครูด้วยลายมือเป็นหน้ากระดาษ
แต่เนื้อหาในเรียงความนี้มันช็อกมาก

สุดท้ายโดนพ่อไปยกให้เป็นลูกสาวของพระเป็นเจ้าอาวาสรูปหนึ่ง
แต่ไปเจอเจ้าอาวาสลวนลามคุกคามทางเพศ
ทนไม่ไหวเขียนระบายว่าช่วยหนูออกไปจากตรงนี้หน่อยเถอะ
อ่านแล้วแบบเฮ้ยมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเหรอ
น้องต้องต้องหาทางหาคนช่วยด้วยการเขียนเรียงความครับนะฮะ
น้องอยู่ที่หางดงเชียงใหม่บรรยายเนี่ยเป็นเรียงความส่งครู
ในเนื้อหาผมขออนุญาตอ่านเท่าที่ผมจะอ่านได้คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงจุดนะอยู่ชั้นปหกใกล้จะจบแล้ว
หนูโตแล้วกำลังจะขึ้นมหนึ่งแล้วค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่เด็ก
แม่เลี้ยงตบหน้าหนูและตีหนูค่ะด่าหนูสารพัดสิ่ง
หนูก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกค่ะหนูเข้าใจเขามาตลอด
จนมีอยู่ช่วงหนึ่งหนูกับครอบครัวไม่มีเงินสักบาท
หนูเลยไปขอของทำบุญกับเจ้าอาวาสที่วัดแห่งหนึ่ง
ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับหนูก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เขาก็พูดมาว่าอันนี้หมายถึงว่าพระพูดนะ
ถ้าไม่มีเงินจริงบอกพ่อสิ
มาถวายเป็นลูกก็ได้นะ ทุกวันนี้หนูก็ยังเป็นลูกเจ้าอาวาสอยู่นะคะ
อันนี้น้องเขียนต่อ เข้ามาช่วงแรกหนูไม่สงสัยหรือกลัวท่านเจ้าอาวาสหรอก
นะฮะจนช่วงที่ผ่านมาเจ้าอาวาสเริ่มล่วงเกินหนู อืม
ทั้งหอมแก้ม ซุกคอ จุ๊บเหม่ง จุ๊บแก้ม เฮ้ย ค่ะ
ลูบหัวลูบแขนลูบขา แล้วพูดเสียงสองกับหนู โอ้โฮ โอ๊ย
บอกรักหนูบังคับให้หนูบอกรักเขา
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเล่ามาถึงตรงนี้นี่เป็นคนฟังนะปวดหัวใจแล้วนะ

ใจเหลือเกินแล้วไม่รู้โดนมานานขนาดไหน

ต่อนะสุดท้ายนี้สิ่งที่หนูอยากจะขอกับครูและพวกคุณ

หนูอยากจะขอให้พ่อหนูได้รับการรักษา
ประโยคนี้น่าจะหมายถึงว่าพ่อเขาอาจจะมีแบบความผิดปกติ

แล้วขอให้หนูได้ออกมาจุดจากจุดนั้น
หนูไม่ต้องการอะไรมากขอแค่นี้แหละค่ะ
หนูอาจจะเขียนกระดาษแผ่นนี้ได้ไม่หมด
แต่ที่เขียนมาทั้งหมดเป็นความรู้สึกจากใจของหนูทั้งหมด

และยืนยันด้วยว่าเป็นเรื่องจริง
สุดท้ายคุณผู้ชมคุณครูได้อ่าน

ครูเอาเรื่องราวนี้ไปร้องขอความช่วยเหลือ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและแจ้งความตำรวจให้ไปตรวจสอบ
อันนี้คือวัดที่ที่เกิดเรื่องนะครับ
พระรูปนี้มีการส่งข้อความมา
มีการวีดีโอทั้งแชททั้งข้อความทั้งวีดีโอคอลมาพูดคุยกัน
แล้วก็มีการบอกรักรวมทั้งมีคลิปที่เขียนว่า
ช่วยตัวเองอันนี้อันนี้ส่งมา
แต่ไม่รู้เป็นคลิปภาพของพระหรือว่าเป็นคลิปอะไร

คือสุดท้ายแล้วพระท่านรู้ว่าเรื่องมันแดงขึ้นมา
บอกว่าเนี่ยนะท้าทายเลยแน่จริงเอาตำรวจไปจับที่วัดสิ

สุดท้ายตำรวจภาคห้าที่เชียงใหม่
ก็เลยนำกำลังเข้าไปควบคุมตัวพระรูปนี้
ผมไม่ขอเอ่ยชื่อพระแล้วกันแล้วอยู่ที่วัดนี้อยู่ที่หางดง
แต่ท่านก็ปฏิเสธและไม่ยอมกล่าวคำลาศิกขา
เจ้าหน้าที่ก็เอาท่านงั้นท่านเปลี่ยนไปใส่นุ่งขาวห่มขาวก่อนละกัน
แล้วก็ไปคุยกันกับตำรวจที่สภหางดงแล้วกัน
มันยังคลางแคลงใจ สุดท้ายก็นำตัวไปขึ้นศาล
นะฮะทีมข่าวเดินทางไปที่วัดไปเจอท่านเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลและพระผู้ใหญ่รวมทั้งผู้ใหญ่บ้านและกรรมการของวัดมีการประชุมกันอยู่
พอเห็นนักข่าวทุกคนก็หนีหายเดินออกไปเลยไม่อยากคุยด้วยทีมข่าวพยายามถามข้อมูลกับทางด้านของชาวบ้านเขาบอกว่า
เชื่อว่าท่านไม่ได้ทำผิดท่านเป็นคนจิตใจดีเรียบร้อยตื่นมาทำกิจกรรมต่างๆของพระตามที่เคยทำทุกวัน เออทุกวันแต่ เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะโดนกลั่นแกล้งมากกว่า ทำกิจของสงฆ์ปกติเลยค่ะ
หลักฐานว่าเด็กสี่คนอายุห้าขวบถึงสิบสามขวบ
ถูกลวนลามทางเพศเยอะมาก
คือจริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณคุณครู
ที่ไม่มองข้ามจุดเล็กอันนี้
เป็นปัญหาของลูกศิษย์จริงแล้วก็ช่วยเหลือลูกศิษย์อย่างเต็ม

เอาหลักฐานเอาข้อมูลมาชี้แจงได้
เรายังไม่ได้กล่าวหาว่าท่านเป็นผู้กระทำผิดจริง

เขาออกมาเปิดเผยแบบนี้